ในพรบฉบับนี้เนื้อหาสำคัญมีว่ายังไงครับ
ให้จัดตั้งสำนักงานป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิด
อันมีลักษณะเป็นแชร์ลูกโซ่
เหมือนกับสำนักงานปราบปรามยาเสพติดอย่างนั้นนะครับ
ตั้งเป็นสำนักงานขึ้นมา เมื่อมีสำนักงานแล้วก็ให้มีคณะกรรมการ
ที่มีหน้าที่กำกับดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะ
มีผู้บริหารสำนักงานโดยเฉพาะ พูดง่ายๆก็คือให้มีเจ้าภาพ
ทุกวันนี้เรื่องแชร์ลูกโซ่ไม่มีเจ้าภาพ
มีหลายหน่วยงานมาลุมมาตุ้มเข้ามาช่วยแก้ปัญหาแต่ไม่มีเจ้าภาพ
มีตำรวจกองบังคับการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ
ก็ดูคล้ายๆกับว่าจะเป็นเจ้าภาพแต่ก็ไม่ใช่เจ้าภาพ
กรมสอบสวนคดีพิเศษก็ลงมาทำคดี แต่ในเชิงการป้องกันแล้ว เขาก็ไม่ใช่เจ้าภาพ
หาเจ้าภาพไม่เจอว่างั้นเถอะ ไม่รู้หน้าที่ใคร
ฉะนั้นที่คุณสามารถเขาเสนอ ต้องให้มีเจ้าภาพ
ถัดมาที่เสนอขึ้นมา ให้ตั้งกองทุนหมุนเวียนช่วยเหลือเหยื่อแชร์ลูกโซ่
เป็นการเฉพาะเอออันนี้ก็ ก็น่าจะเป็นข่าวดี
เพราะ ทุกวันนี้เหยื่อแชร์ลูกโซ่ที่ถูกหลอกเนี่ย
เขาไปจับได้เขา ยึดทรัพย์ได้

คนที่ถูกหลอกเนี่ย โอ้โหปลายน้ำมากเลยครับ
ใช้ระยะเวลานานได้เงินก็นิดหน่อย
แต่ถ้ามีสำนักงานขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือตั้งเป็นกองทุนขึ้นมา
อ้าวใครโดนหลอกไปเท่าไหร่กองทุนมาดูซิ
ว่ากองทุนจะเยียวยาได้เท่าไหร่แล้วกองทุนก็ไปตามเอาเงินที่
ยึดจากเท่าแชร์ทั้งหลายนั่นแหละมาช่วย
มันจะมีกองทุน เยียวยาบำบัดดูแล
ไม่งั้นคนที่ถูกหลอกก็ไม่มีอะไรกิน ผูกคอตายกันก่อน
แต่อย่างน้อยเนี่ยกองทุนนี้จะเข้ามาช่วยเหลือ
ผมถึงบอกว่า ยึดทรัพย์มาได้ ก็ไม่ใช่ว่าจะมาถึงผู้ถูกหลอกได้ง่ายๆ
กระบวนการขั้นตอนมันเยอะ แต่ถ้ามีกองทุนอย่างนี้เนี่ย
มันจะทำให้คนที่ถูกหลอก สบายใจขึ้น
ฉะนั้นข้อเสนอให้ออกพรบฉบับนี้ น่าจะเป็นยาตัวใหม่ครับ
จะเป็นยาตัวใหม่ที่แรงกว่ายาตัวเก่า
ถ้าทำได้เนี่ยผมคิดว่า สถานการณ์เรื่อง หลอกลวงจะดีขึ้น
แล้ว ทุกวันนี้ เขาก็พูดกันในวงการนะครับ
ตำรวจก็น่าจะรู้ ไม่ใช่มีแค่แค่แชร์แม่มณี
ยังมีอีกหลายแม่ครับ ผมฟังฟังข่าวที่เขาบอกเนี่ย
ยังมีอีกหลายแม่ ที่หลอกลวงกันแบบนี้
แต่ว่าเท่าแชร์เขาทำยังไงรู้ไหมครับ
เขาบอกว่าใครไปแจ้งความ ให้เป็นข่าวขึ้นมา
ใครไปกระโตกกระตากอดนะ ถ้าอยู่เฉย
เขาก็จะ จัดสรรเงินไปให้ ตามเปอร์เซ็นต์ที่ควรจะได้
แต่ถ้าไปแจ้งความกันมากเขาถูกจับ อดนะ
ฉะนั้นตอนนี้แชร์อื่นก็อยู่ในภาวะ
ผะอืดผะอมอีหลักอีเหลือ ส่งไปเรื่อย
ก็ไม่รู้จะเสียเงินวันไหนไอ้ครั้นจะหยุดส่ง
เอ๊ะ ก็ก็อดได้เงินที่ส่งไป
ยังอยู่ภาวะอย่างนี้อีกเยอะ
ฉะนั้นอยากให้ตำรวจผู้มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
สอดส่องดูหน่อย ว่าจะทำยังไง กับคนเหล่านี้
เรื่องที่ แม่มณีเขาพูดเนี่ย อันนั้นก็ถูกนะครับ
เขาเนี่ยเป็นต้นทางจ่ายเงินไป แล้วคนที่เป็นลูกข่ายเขาเนี่ย
เอาไปหาผลประโยชน์เอาไปบวก เปอร์เซ็นต์เข้าไปอีกทอดหนึ่ง
อ่าแล้วจะทำยังไง จะทำยังไง
อันนี้เนี่ย เป็นเรื่องลึกลับซับซ้อนมาก
แต่ว่าสิ่งที่จะบอกก็คือว่า ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้
ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ยังมีอีกหลายแม่ที่ยังเจอ
แม่มณีเขาก็พูดของเขาถูกอะ
คนที่ หลงเข้ามาเนี่ยหรือเข้ามาเนี่ย
ก็คนโลภทั้งนั้นก็อยากได้เงิน ก็อยากได้เงิน
มีอย่างที่ไหนตั้งเกือบสองร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมันเป็นไปได้ยังไง
ก็ก็โลภก็อยากได้เงิน
เรื่องนี้ต้องคอยดูว่า สิ่งที่จะตามมาเนี่ย
มีใครเข้าไปเกี่ยวข้อง หนุนหลังแม่มณีอยู่ไหม
เพราะผู้หญิงตัวเล็กอายุแค่สามสิบเนี่ย
ไม่น่าจะทำเรื่องอย่างนี้คนเดียวได้

อาจจะมีเรื่องอะไรโผล่มาอีกเยอะ
ฉะนั้นสรุปว่ารอความหวังว่า
สักวันหนึ่งถ้าคุณสามารถเจนชัยจิตรวนิช
ดันได้ทะลุเรามีพรบใหม่ฉบับใหม่ขึ้นมา
ตั้งสำนักงานขึ้นมาเป็นการเฉพาะ
มีผู้รับผิดชอบเป็นการเฉพาะ
คณะกรรมการเป็นการเฉพาะนั่นแหละ เราคิดว่าเรื่องแชร์ทั้งหลายน่าจะดีขึ้นกว่านี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
หาเจ้าภาพแล้วก็ตั้งกองทุนช่วย

ถ้าวงล่มขึ้นมาเนี่ยโอ้โหอยู่ไม่ได้ทั้งนั้นเลย